ใส่ชุดกางเกงขายาวขาสั้นบ้างกติกาก็มั่วไม่มีมาตรฐาน
ถึงกระแสข่าวนี้บอกว่ามวยหรือว่ามวยไทยเนี่ยนะครับอยู่ในสายเลือดของคนไทยทุกคนอยู่แล้ว
และก็เป็นกีฬาประจำชาติซึ่งมีกฎกติกาอยู่ระเบียบวิธีต่างกันนะครับ
ซึ่งกีฬาต่อสู้ชนิดต่างล้วนมีพื้นฐานมาจากครูบาอาจารย์ของมวยไทยทั้งนั้น
หลังจากนั้นบัวขาวก็มีการโชว์ลีลาแดนซ์เลยครับกระจายบนรถบัสนะครับ
ระหว่างเดินทางกลับที่พักเพื่อฉลองความสำเร็จ
เพราะว่าลูกทีมเนี่ยจบการแข่งขันวันที่สอง ในซีเกมเนี่ย
ก็สามารถการันตีเหรียญทองแดงได้ครบทั้งสิบสองรุ่นเลยนะครับที่ส่งแข่งขันที่เวียดนาม
ก็แน่นอนครับตรงนี้เนี่ยมีแน่ๆแล้วครับสิบสองเหรียญทองแต่ว่าจะได้ได้เท่าไหร่เออสิบสองเหรียญ